เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับพ่อเท่าหัวใจแกร่งที่ต้องทำงานเลี้ยงหลานแม้ว่าจะอายุมากและมีโรคประจำตัวแต่ปู่ก็ขอสู้สุดแรงสุดหัวใจที่มี
ปีนี้ผมก็อายุเจ็ดสิบแล้วร่างกายมันชักจะไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมเป็นโรคหัวใจ
มันหายใจไม่ออกเลยถ้านอนนี่ไม่ได้เลยแหละได้กันนั่งหอบโหกโหก
ตัวผมเองเป็นไรไปผมก็ไม่กลัวแต่ยังห่วงถ้าผมตายไปแล้วใครจะทำมาหากินให้หลาน
แผงนึง เท่าไหร่อะสามสิบฟองอะ ยังยังยังยังยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยหนึ่งแสน
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับในวัยที่เหมือนไม้ใกล้ฝั่งคือวัยที่ควรจะต้องหยุดทำงาน
ได้พักผ่อนมองดูลูกหลานเติบโต
แต่เสาหลักของครอบครัวคนนี้
หยุดทำงานไม่ได้เพราะเมื่อใดที่เขาหยุดครอบครัวก็จะอดไปด้วย
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันเลยครับ
ปีนี้ผมก็อายุเจ็ดสิบแล้ว ร่างกายมันชักจะไม่ไหวแล้ว
ทำอะไรมันก็เหนื่อยง่าย
ผมก็หยุดทำงานไม่ได้หรอก
ถ้าผมหยุดสักคนนึงแล้วเมียผมหลานผมจะอยู่กันยังไง
แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขา
ผมก็ต้องสู้ไปทำไปจนกว่าจะหมดลมหายใจนั่นแหละครับ

มีอาชีพเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบตัว
เขาเลี้ยงเป็นพันเป็นหมื่นผมเลี้ยงสามร้อยห้าสิบตัว
ก็มันไม่มีทุนไม่มีสตางค์ซื้อ
ตอนนั้นได้เงินขายไข่ได้วันละสี่ร้อยห้าร้อยนี่ก็สองคนตายายอยู่ได้สบายสบายเลย
ทีนี้ผมมีหลานสองคนฝาแฝดมันเกิดมาได้หกเดือนสิบสองวัน
พ่อแม่มันทิ้งกันก็มันก็ทิ้งไว้แล้วมันก็ไปเลย
ทีนี้ผมก็เลี้ยงต่อมามันก็เป็นภาระมากมายแหละ
พ่อแม่มันตั้งก็ทิ้งไปก็ไม่เคยช่วยเหลืออะไรสักอย่างเงินทองก็ไม่เคยให้
บางครั้งยังกลับมายืมเงินพ่อเงินแม่อีกเดี๋ยวมาเลี้ยงเด็กตอนแก่
มันไม่มีเงินไม่มีทองอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหบางครั้งก็ไปต้องไปเซ็นเขากินอะไรเขากิน
เวลาไปเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งผมนอนอยู่กลางนาเป็นประจำเลยล่ะ
ฝนตกฟ้าร้องเราจะต้องอยู่ไปไหนไม่ได้เลย
ตอนเช้าแฟนผมก็จะเอาหลานใส่ตะก้าไป ไปรับไข่ที่ผมเลี้ยงเป็ดอยู่กลางทุ่ง
ตอนเช้าฉันก็ไปเอาไข่เป็ดมาขาย
เอาหลานใส่ตะก้าแล้วก็ใส่รถสาเล้งพ่วงท้ายไป
ไขอยู่ข้างนึงหลานก็อยู่ข้างนึงก็ต้องคอยเลียวหลังมาดูด้วยว่าหลานจะล่วงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างนี้
ที่ต้องเอาหลานไปด้วยเพราะไม่มีคนเลี้ยงอยู่บ้านไปไหนก็ต้องเอาไปด้วย
พอเลี้ยงหลานขึ้นมันโอ้โหลำบากยุ่งซื้อนมมั่ง ซื้อผ้าอ้อมบ้าง
มันก็กินก็ใช้ไปจนหมดจนไม่มีเงินจะซื้อเป็ดเลี้ยงใหม่ สุดท้ายเป็ดมันก็ตายทุนก็ไม่มีผมก็ไม่เคยได้เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งต่อไปเลย
แล้วผมก็ไปเช่าเขาทำนาสิบเก้าไร่อะผมทำอยู่คนเดียวของผมเอง ส่วนยายนี่อยู่บ้านเขาว่างขึ้นก็ไปช่วยทำนาแล้วเอาหลานไปด้วย

ด้วยให้หลานไปอยู่ในคอกแล้วฉันก็ไปช่วยตาโทนทำงาน ต้องไปล้อมคอกตีคอกเอาปล่อยอยู่สองคนจะเอาหลานไว้ที่บ้านก็ไม่ได้ จะต้องเอาไปด้วย ไม่มีใครอยู่บ้านเลยอะตัวผมเองก็สงสารแต่ไม่รู้จะทำยังไง
จนหลานสองคนเนี่ยอายุได้สิบขวบมันก็ไปช่วยแบกท่อตั้งเครื่อง
ผมแบกกับอโยกันสองคนหนักมากเลยครับ
แต่ผมก็ทนแบกไปเพื่อช่วยปู่ครับ
ปู่เขาสอนผมกับหยกทำนาครับ
แล้วปู่เขาก็สอนให้ผมใช้เครื่องตัดหญ้า
แล้วผมก็ช่วยปู่เอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดหญ้าตามคันนาด้วยครับ
นอกจากรับจ้างทำนาแล้ว
ว่างก็ไปหาปูหาปลาเอาไปขาย

ผมก็จะไปช่วยปู่หาปลาด้วยครับ
ก็ไปช่วยปู่วางขายดักปลาครับ

สนุกมากครับเพราะได้เล่นน้ำกับประโยคด้วยครับ
ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยจะดีเป็นโรคหัวใจ
ผมรู้ว่าผมเป็นโรคหัวใจประมาณสี่ปี
ก่อนที่จะรู้เป็นโรคหัวใจผมอยู่กลางนา
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าผมเองเป็นอะไร
เหือมันแตกใจมัน จะสั่น เหมือนจะขาดใจเลยแหละ
ตอนนั้นอยู่คนเดียวพยายามจะเรียกใครหาใคร มาช่วยด้วยเร็ว
หันไปเห็นเพื่อนบ้านจุงจักรยานมา
นี่ผมก็กวักมือบอกว่าเป็นไรไม่รู้

ใจคอวิดปัดปิดจะขาดใจเลย
เขาเอาผมนอนพาดจักรยาน
เขาก็วิ่งผมก็พาดอยู่บนนั้นแหละ
ทุกวันนี้ผมก็ทำงานหนักไม่ได้

ก็ห้ามว่าอย่าออกไปเลย
เขาบอกเขาอยู่ไม่ได้ถ้ายุดไปก็ไม่มีเงินมาเลี้ยงครอบ
หยุดแล้วจะเอาอะไรกินกันเล่า ตัวผมเองเป็นไรไปผมก็ไม่กลัว

ใครจะทำมาหากินให้หลานกิน
กลัวตะโทนจะเป็นอะไรไป
อยากจะไปทำงานมั่งก็ไปไม่ได้

ฉันเคยป่วยเป็นเส้นประสาทอักเสบ

ปากกระเบี้ยวตากะเหล
กินข้าวก็กินไม่ค่อยได้
ตอนนั้นก็กลัวจะเป็นอมพลึกอมภาษณ์ยังดี
ตอนนี้มันหายไปแล้วอาการอันนั้นน่ะ
ยังเหลือก็ปวดเขาปวดขา
ส่วนฉันเองก็ช่วยเขาทำงานมั่ง

ไปด้วย ย่าคนซอย
ไอ้สองคนน่ะก็เป็นคนเก็บ
ได้สองร้อยมั่งได้สามร้อยมั่ง
ค่ากับข้าวค่าให้หลานไปโรงเรียน
ตัวผมเองก็มีหนี้มีสินอยู่สองแสนกว่าบาท
ตอนนั้นก็กู้มาลงทุนทำนา
ขาดทุน ไม่มีจะลงทุนอีกก็ต้องไปกู้
เงินเขามาซื้องัวเลี้ยง
ทุกวันนี้ผมก็ติดหนี้ติดสินเขาเนี่ย
สองแสนกว่าบาทก็เครียดเหมือนกัน

และใครจะมาใช้หนี้ใช้สิน
หนี้นี่จะตกเป็นภาระ
เมียหลานนี่หลานผมก็ยังเล็กอยู่
มันหาเงินใช้หนี้อะไรไม่ได้หรอก
ทุกวันนี้ถ้าผมมีเงินสักก้อนหนึ่ง

ถ้าผมเป็นไรไปตายไปนี่
มันจะได้นอนตายตาหลับ

แล้วพอผมทำนาได้เงินเยอะ
ผมก็จะเอาเงินไปใช้หนี้แทนปู่ครับ

บ
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวปู่โทน

ย่าล่ะจ๊ะย่าละกรรมล่ะ
เห็นบอกว่าเลี้ยงสองคนนี้มาตั้งแต่เล็กเลย
ตั้งแต่หกเดือนสิบสองวัน
กว่าเขาจะโตมาขนาดนี้เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับแต่ก็ทนความทน
เพราะคุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะฮะภาพในชีวิตคือ

แล้วเวลาไปเลี้ยงเนี่ยปูก็ต้องไปตามทุ่งตามอะไรอย่างนี้ทุกวัน
จะมีหน่องมีน้ำวนรอบบ้าน
อุปสรรคหนึ่งเราต้องเฝ้าดูแล
กลางคืนต้องเฝ้าไม่เฝ้ามามากัดมากิน

ไม่เลยสิบสามปีเนี่ยเพิ่งเข้ามานอนได้ไม่พอสามเดือนดีแล้วเนี่ย

ในหนองได้ข้างสระน้ำอะไรทั้งอะไรเนี่ย

เอาแล้วอย่างฝนฟ้าตกพายุมาแรงทำไงอะครับ
เรากางเต็นท์ไว้นะกางเต็นท์ไว้ลมมันพัดปลิวหมด
ก็นอนบังคณาไว้จนกว่าจะฝนยังตกไปหาเก็บที่นอน

ตอนเช้าก็ไปเอาไข่มาขาย

เอาหลานไปด้วยใส่ในตะก้ารถพ่วงไป
ไปถึงนาไปถึงที่มีไข่เป็ดก็ต้องช่วยกันเก็บอย่างนี้แหละครับ
เก็บใส่ตะก้า แล้วก็เอา กลับบ้านเอามาขาย
ย่าก็ต้องตะเวนไปหาลูกค้าถูกป่ะ
จ้ะบางวันฝนตกก็เลี้ยวตามศาลาลมมั่งอะไรมั่งไปงั้นน่ะ
แล้วยังไง ยกลานขึ้น แล้วก็ยกไขขึ้น
แล้วพอฝนหาย ก็ต้องเอาลงมาไปต่ออีก
ไปขายได้วันหนึ่งเยอะไหมครับตอนนั้น
ก็วันละสี่ร้อยห้าร้อยอย่างนี้

มันเกิดเหตุนะคุณผู้ชมนะที่บอกครับว่า
เลี้ยงเป็ดไปได้สักระยะหนึ่งใช่ไหมฮะ
มันมีวิกฤตเนื่องจากว่าเป็ดอะ
มันก็ทยอยตายลงไปเพราะมันแก่แล้วครับ

ทีละสิบมั่งห้าบ้างสิบห้ายี่สิบมั่งไม่แน่
จะลองสตังค์เอาไว้ซื้อ ก็ห่วงนมเด็ก
ก็เอาสตังค์ไปซื้อนมให้เด็กกิน

ตอนนี้พอมันตายหมดแล้วทำยังไงอะครับปู่จ๋า
ไปรับจ้างเขาทำเทือกนานะ

เทือกนาที่เขาไถแล้วเราเขาจ้างเราไปตีให้ให้ดินมันเละ

คนดินเนี่ยนะแล้วเราก็ปาดให้เสมอเนียนแล้วเขาก็วาง

สามร้อยมี สองร้อยห้าสิบ มี
ก็เฉลี่ยรายได้ก็คือวันละประมาณสองร้อยสามร้อยครับ
ได้มาก็คือมาซื้อนมให้หลานอย่างนี้เหรอ

ย่าพอไม่ได้เลี้ยงเป็ดแล้วครับตอนที่ปู่ไปรับจ้างอย่างนี้
เห็นว่าปู่เนี่ยนะครับก็คือรับจ้างเขาทำนานแล้วเนี่ย
รายได้มันไม่พอแน่ก็เลยตัดใจว่า
ไปเช่าที่เขาดีกว่าทำนาเป็นของตัวเอง

ประมาณสามสี่ปีครับเนี่ย
ทำไมถึงตัดสินใจว่าเฮ้ยเช่าเป็นของเราเองดีกว่า
ก็คิดว่ามันคงจะได้
เป็นกรอบเป็นกรรมเป็นก้นขึ้นมา
ไปกู้เงินทกศมา
กู้มาครั้งแรกเนี่ยปู่กู้มาเพื่อไปเช่าที่นาเลย

ชาวนาได้สิบเก้าไร่

ทำไมปู่ไม่ไม่จ้างเขาให้ช่วยทำ

แต่ได้มันแรงกว่าเป็นลม

พยายามตะโกนเรียกคนเหรอครับ

นี่เขาเอานั่งจักรยานซ้อนมา

ที่พอเขากำลังพาปู่ไปโรงพยาบาลน่ะ

ใครจะดูลูกดูเมียดูหลานเรา

เขาฉีดยามาให้แล้วก็ส่งตัว

คุณหมอก็เอาโทรทัศน์มาให้ดู
มีหัวใจเราเต้นเต้นแล้วก็

ต้องกินทุกวันนะกินข้าวเช้าแล้วกิน

เห็นบอกย่าเองก็ไม่แข็งแรงเหรอครับ

เป็นไอ้ปลายประสาทอักเสบ
เป็นปากเบี้ยวตาเหลไปเลย
เป็นจนขนาดว่ามันมันกินน้ำแล้วน้ำไหล

แต่อันนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
แสดงว่าไปหาหมอทัน

จริงแล้วย่าก็พยายามที่จะแบ่งเบาภาระของปู่

งานในบ้านก็จะเป็นของย่าซะส่วนใหญ่
เห็นบอกว่าย่าก็มีมะขามเทศด้วยเหรอครับ

มีไม่กี่ต้นหรอกห้าหกต้น

ขายไปส่งเขาโลละสี่สิบบาท
ได้บ้างเช้าละสี่โลห้าโล

มาปีนี้ก็มาเจอฝนก็

กว่าที่จะเลี้ยงคนคนหนึ่งให้โตขึ้นมา

พยายามใช้หนูทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อให้วิชา
อาชีพกับหนูหนูรู้สึกไหมลูก ใช่ไหมแล้วเราช่วยปู่กับย่า รู้ครับ
ทำงานตั้งแต่กี่ขวบลูก ตั้งแต่ปหนึ่งครับ แต่ที่เห็นเลยนะน่ารักมาก

ปู่จะสอนหมดทุกอย่างเลย
แล้วก็ยืนคุมหลานใช่ไหมฮะ

แต่ต้องอยู่ในสายตานะฮะอันนี้ก็ต้องบอกเอาไว้

อาชีพที่ปู่ถ่ายทอดให้หนูแล้วอะลูก
ปู่ยังสอนอะไรอีกบ้างครับ

อดทนแล้วก็ขยันครับ
วันนี้เราสองคนได้เห็นแล้ว
หยกกับโยมีอะไรอยากจะบอกกับปู่กับย่าไหมลูก
รักปู่กับย่ามากครับ
รักปู่กับย่ามากเลยครับ
ปู่ครับที่มารายการเกมต่อชีวิตถ้าได้เงินไปปู่จะเอาเงินไปทำอะไรก่อนเลยอันดับแรก
ก็จะไปใช้หนี้เขาบ้าง แล้วก็เหลือบ้างจะเอาไว้ให้หลานเอาไว้เรียนต่อไป
ถ้าได้เงินไปในวันนี้นะครับก็จะนำทุนไปต่อชีวิตก็คือไปใช้หนี้ก่อน
เพราะว่าปู่บอกเอาไว้ว่าเราก็ไม่รู้เราก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่งครับ
ถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้อยู่กับครอบครัวหนี้นี้ก็จะต้องเป็นของคุณย่าแล้วก็เด็กน้อย
เพราะฉะนั้นปู่ก็บอกว่าไม่มีความสุขเลยในตอนนี้
ปู่ครับขอบคุณมากสำหรับเรื่องราวที่มาเล่าให้เราฟังในวันนี้นะครับ
รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับมีภาพถ่ายครอบครัวนะครับ
มอบเอาไว้ให้เป็นที่ละลึกและความทรงจำที่ดีนะครับ
เวลาที่ปู่ได้ดูภาพนี้หรือครอบครัวได้ดูนะครับ
ผมขอให้มีความสุขและมีรอยยิ้มเหมือนทั้งภาพนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับทุกหยาดเหงื่อที่ไหลโซมกายปู่โทนจนชุ่มโชค
คงบอกได้ดีว่าปู่โทนสู้เพื่อครอบครัวมากเพียงใด

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของปู่โทนจากจังหวัดสุโขทัย
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงที่สุด
แล้วมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อครับ

ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ในรอบนี้นะฮะจะเป็นการตอบคำถาม
เพื่อเก็บสะสมเงินรางวัลให้ได้มากที่สุดนะครับ

ข้อละห้าพันบาทก็สองหมื่นบาทแล้วถ้าถูกหมดนะครับ
วันนี้อยากให้ได้เงินสะสมให้ได้ทุกข้อ
เพราะฉะนั้นต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
ใครจะเป็นคนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

คำถามมีด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่อง
ในสี่เรื่องนี้น้องหยกมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดสุโขทัย

ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน
เรื่องที่สามวัยพฤษเพชรสุพรรณ
เรื่องที่สี่แมวเหมียว
เรื่องที่สี่แมวเหมียวครับ

มีกี่สีอะแมวหนูสีอะไรสีอะไร
มีสีน้ำตาลสีขาวแล้วก็สีเทาครับ

แล้วหนูเคยแห่จนเขาไม่พอใจไหมมีไหม?

เคยสังเกตแมวไหมคุณพอใจเนี่ย
ว่านิ้วที่ขาหน้าและขาหลังเขาไม่เท่ากันนะลูก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
แมวมีนิ้วเท้าใดมากกว่ากัน

หยกเล่นกับพอใจบ่อยกว่า

คำถามข้อนี้ไม่น่ายาก
เพราะน้องหยกเลี้ยงแมวและเล่นกับแมวอยู่บ่อย

แต่น้องหยกไม่เคยสังเกตเท้าน้องพอใจนี่สิครับ
แล้วจะตอบถูกไหมมาลุ้นกันครับ
แมวมีนิ้วเท้าใดมากกว่ากันนะ

ตัวเลือกที่หนึ่งเท้าหน้าครับ

แล้วผมก็ชอบเอาเท้าหน้าของพ่อใจมา
มาทาบไว้ที่หน้าแล้วก็แก้มครับ

ครับ ถ้าตอบแล้วนะครับ

แรกก็ห้าพันบาทนะครับ ถูกไม่ถูก ถูก ถูก

ถูก

มีนิ้วเท้าหน้ามากกว่าเท้าหลังนะครับ
โดยเท้าหน้าของแมวเนี่ยจะมีห้านิ้ว
ส่วนเท้าหลังจะมีเพียงแค่สี่นิ้วเท่านั้น

ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่
หยกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะครับ
ก็คือเรื่องจังหวัดสุโขทัย
ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน
ยอดนักสืบจิ๋วโคนันครับ
ขอเชิญน้องโยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยอดนักสืบจิ๋วโคนันคืออะไรลูก

เออแล้วทำไมเขามาเป็นนักสืบได้อะลูก

แล้วเขาก็โดนฉีดยา
เขาก็เลยหยอดตัวเป็น
เป็นนักสืบตัวจิ๋วครับ
หนูชอบตัวละครไหนที่สุดในเรื่อง

จำลักษณะของโคนันได้ไหม
เขาใส่แว่น

แล้วก็ติดโบสีชมพู

และส่วนผมก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม

เรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน

เงาของโคนันที่ถูกต้องคือภาพใด

ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง มันต่างกันตรงไหนลูก

วิเคราะห์ได้ถูกต้องเลยครับน้องโย
เพราะทรงผมมีจุดที่แตกต่างกันถึงสามจุด
แต่น้องโยจะเลือกตอบข้อไหนมาลุ้นกันครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งครับ
ที่ผมตอบภาพที่หนึ่ง
เพราะผมชี้มันแยกกันครับ

ตอบไปแล้วนะครับ

มั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่หนึ่ง

ต้องเป็นตัวเลือกที่สองภาพที่สองนะครับ

จะมีปลอยผมที่จะเป็นซี่ออกมานะลูกนะ

น้องโยครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้กับปู่ครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องครับก็คือเรื่องจังหวัดสุโขทัย

ทำไมเลือกวัยพฤษเพชรสุพรรณให้ปู่
ก็น่าจะชอบร้องเพลง
ขอเชิญปู่โทนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ฟังมาตั้งแต่อายุเด็กๆเนี่ย
พอจะทราบข้อมูลของพ่อวัยพฤษบ้างไหม
ชื่อวัยพฤษเพชรสุพรรณเนี่ย

จริง
ตอบที่พี่จริง จริง

พ่อวัยพฤษก็คือเกิดที่สุพรรณบุรีนะครับ
แต่อำเภออะไรเนี่ยสิพอจะทราบบ้างหรือเปล่าเอ่ย
เพราะว่ามันคือคำถาม
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วัยพฤษเพชรสุพรรณเป็นคนอำเภออะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งบางปลาม้า
ตัวเลือกที่สองเดิมบางนางบวช

เป็นกำลังใจให้นะปู่
แม้ได้รับกำลังใจดีขนาดนี้
ปู่โทนต้องตอบได้แน่ใช่ไหมครับปู่
ข้อที่หนึ่งบางปะมา
ปู่เคยได้ยิน ไวยพจน์ร้อง
อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี
พจน์เกิดบางปะม้าจังหวัดสุพรรณบุรีแน่นอนครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งบางปลาม้าครับ มั่นใจหรือเปล่า
มั่นใจ เขาร้องเพลงงั้นเป็นประจำ เพราะฉันร้องเพลงของพ่อเป็นประจำแล้ว
ยังไงฉันก็ต้องถูกแหละตอบไปแล้วนะคะ

ถูกครับ

เพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะครอบครัวปู่โทนนะครับตอบไปแล้วสามข้อถูกสองข้อ
ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ตอบไปแล้วสามข้อนะครับยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวช่วงหน้านะครับ
มาลุ้นกันต่อว่าครอบครัวของปู่โทนจะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือเปล่า
กับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะ
ครอบครัวของปู่โทนนะครับตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
เรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับถ้าทำได้ภายในสามนาที
ก็สะสมเงินทุนเพิ่มอีกห้าพันบาทนะครับมาลุ้นกันต่อว่าครอบครัวของปู่โทน
จะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ ผมขออนุญาตถามหน่อยครับ
ในเรื่องอาชีพเราเกี่ยวกับเป็ดไล่ทุ่งเวลาที่ไปเลี้ยงอะ
คือต้องต้องอยู่กับเขาเลยเหรอครับปู่ ต้องอยู่กับเขาเป็นประจำเลยอะ
ละสายตาไม่ได้ อ่ากลัวเมามาอะไรมันจะมากัดเรา
เคยมีไหมครับ ย่าตอนนี้มาถึงย่าบ้างย่าก็เป็นคนปู่เขาเลี้ยงแล้ว มี
ย่าก็ต้องไปเก็บไข่เป็ดทุกเช้าเหรอครับ เช้านึงได้เยอะกี่สุด จ้ะ
ที่สุดกี่ฟองอะครับ ก็ ประมาณสามร้อยเต็มที่เลย สามร้อย
ไปขายที่ไหนอะครับ เอาล่ะเกี่ยวกับอาชีพของเราเนี่ยนะครับ ไปขายตามหมู่บ้าน
เกี่ยวกับเป็ดไล่ทุ่งนี่แหละเกมสำหรับครอบครัวในวันนี้เกี่ยวกับ
ใคร ใครจะเป็นตัวแทนของครอบครัวขึ้นมา เล่นเกมนี้ครับ คุณย่าครับเชิญครับ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ มีไข่นะฮะสามชนิดด้วยกันนะครับ
ก็คือไข่เป็ดไข่ไก่และไข่เยี่ยวม้านะครับมีตะก้าสำหรับเก็บให้
แล้วก็มีแผงไข่วางอยู่ข้างหน้าครับนั่นหมายถึงว่าคงจะต้องเก็บไข่กันนะครับ
แผงย่าจ๋าย่าต้องการผู้ช่วยไหมจ๊ะ ต้องการใครดีจ๊ะ
ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยนะ มาหมดเลยมาเป็นผู้ช่วยกันหมดเลย
มีปู่นะครับปู่โทนแล้วก็เด็กน้อยอีกสองคนนะครับ
หยกและน้องโยนะครับปู่กับย่าน่าจะไม่สะดวกกับการเดินแน่แน่
เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านเป็นคนเก็บกันแล้วกันนะครับเก็บแล้วเด็กน้อยเป็นคนเอาไข่นะลูกนะ
เรียงใส่แผงไปวางให้ตรงกับแผงที่เขาเขียนเอาไว้นะครับ
เมื่อครบตามจำนวนแล้วหนูต้องตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะลูก
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือแยกไข่ใส่แผงจำนวนสามแผง
พร้อมแล้วเริ่มครับ
ครอบครัวปู่โทนต้องเก็บไข่ใส่แผงเก้าสิบฟองภายในเวลาสามนาที
ความเร็วอย่างเดียวไม่ได้ต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจกันของคนในครอบครัว
มาเชียร์และให้กำลังใจครอบครัวปู่โทนทำโจทย์ข้อนี้ให้สำเร็จกันครับ
เร็วปู่รอตะก้าแล้วลูก
หยกน้องโยต้องเร็วกว่านี้นะครับ

เร็ว

โอ้โอ้

เร็ว
ไข่เยี่ยวม้า

ข้อนี้คิดว่าทำได้ไหม ได้ โจทย์สำหรับ
จำนวนสามแผงภายในเวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจ
นี้นะครับย่าระกา

เพราะฉะนั้นวันนี้ทำไปได้สามข้อนะฮะครอบครัวปู่โทนจากจังหวัดสุโขทัย
ตอบไปแล้วสี่ข้อถูกสามข้อได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้า
พันบาท เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีเงินทุนให้สะสมเพิ่ม
ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องมาช่วยกันลุ้นว่าครอบครัวปู่โทนนะครับ
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง
แต่ละกล่องหยุดที่ด้านใดครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้าน
บาท ตามกติกานะครับอย่างที่บอกเอาไว้นะครับว่า
จะตอบถูกกี่ข้อก็แล้วแต่นะครับ
ทุกครอบครัวมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกลับบ้านในวันนี้นะครับ
ครอบครัวจะส่งใครมาหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

ถ้าออกมาเจอเกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องนั่น
หมายถึงหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะลูก
ขอให้โชคดีในการหมุนกล่องโบนัสนะครับ

หมุนครับ
แพง
แสนหนึ่ง

หมุนได้หนึ่งพันบาทไปสามกล่องแล้วครับ
เหลืออีกกล่องเดียวเท่านั้น
ครอบครัวคุณโทนก็จะได้รับเงินทุนต่อชีวิตหนึ่งแสนบาทกลับบ้านไปเลย

ถึงเป็นหนึ่งพันนับหนึ่งแสนบาทได้กลับบ้านในวันนี้ กล่องโบนัสนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สามพันบาทนะครับกล่องโบนัสหมายเลขสอง หนึ่งพันบาทนะครับกล่องโบนัสหมายเลขสาม หนึ่งพันบาทและกล่องโบนัสหมายเลขสี่ หนึ่งพันบาทสรุปกันหน่อยนะครับครอบครัวปู่

ได้รับโบนัสนะครับในวันนี้
บาทและเงินทุนต่อชีวิตสะสมอีกหนึ่งหมื่น

วันนี้ปู่ก็ต้องสู้ต่อนะ
ผมและน้องทีมงานทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นะครับ

แม้ว่าปู่โทนนะครับจะอยู่ในวัยที่เหมือนไม้ใกล้ฝั่ง
แต่ผมได้เห็นถึงหัวใจของนักสู้ที่อายุไม่ใช่อุปสรรคในการฝ่าฟันความเหนื่อยยาก
เพียงแค่ครอบครัวได้มีกินทุกมื้อ
เสาหลักของบ้านคนนี้ก็มีความสุขแล้ว
เพราะฉะนั้นเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ช่วยครอบครัวปู่โทนให้มีพลังฮึดสู้
ดูครอบครัวต่อไปด้วยทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อยนะครับ
ขออนุญาตฝากครอบครัวปู่โทนไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมที่น่ารักอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ขอให้ปู่มีสุขภาพที่แข็งแรงย่าด้วยนะครับ
ให้คุณพระคุ้มครองมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อและกล่องโบนัสลุ้นล้านที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกวันนี้ผมก็แทบไม่มีวันหยุดเลยบางทีก็ลา
หนึ่งล้าน